คุณผู้ชมคะเรามาตามกันต่ออีกเรื่องหนึ่งนะคะ
สำหรับเหตุฆ่าโหดที่จังหวัดประจวบคีรีขัน
ฉลองวันคริสต์มัสเลยเป็นกลุ่มเพื่อนกันที่มีปากเสียงกัน
เป็นเรื่องที่ทะเลาะกันมาตั้งแต่หนึ่งเดือนก่อนหนึ่งปีก่อน
สุดท้ายคุยกันไม่ลงรอยเดินมากระหน่ำยิงเพื่อนค่ะ
ร้านอาหารยี่สิบกว่านัดจนเพื่อนตายค่ะที่สองศพนะคะ
เบื้องต้นวันนี้เราไปตามมาให้มีทั้งเรื่องราวว่า
ในช่วงเวลาระหว่างก่อนที่เขาจะกลับมายิงเพื่อนเนี่ย
มีการเจรจาพูดคุยอะไรยังไงกันบ้าง
แต่เดี๋ยวให้คุณผู้ชมย้อนไปดูเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น

ว่าไม่เอาประยุทธ์อนุทินก็บอกไม่เอาประยุทธ์
เอานั่นนะ เอาหมด แข็งแข็ง มีเริ่ม เฮ้ยเริ่มเริ่ม เดี๋ยวไม่เอานะเริ่ม
นี่ค่ะเดินมากระหน่ำยิงแบบนี้ยี่สิบสามนัดนะคะ
ที่ร้านสวนอาหารบ้านเย็นในพื้นที่ตำบลกุยบุรีอำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
คนก่อเหตุเนี่ยชื่อว่านายธนกฤษแสงเขียวหรือว่านายเหลิมดอนใยหนูอายุสามสิบเจ็ดปีนะคะ
เหตุการณ์ครั้งนี้มีผู้เสียชีวิตสองศพด้วยกันค่ะ
จริงกู้ชีพเนี่ยรีบลงพื้นที่แล้วก็นำตัวคนถูกยิงส่งโรงพยาบาลแล้ว
แต่สุดท้ายก็ไม่รอดนะคะ
ผู้ตายคนแรกคือนายผู้ชงแสงสัยหรือในไผ่
โดนปืนยิงเข้าที่ลำตัวและศีรษะจำนวนสิบนัดนะคะ
ส่วนผู้ตายอีกคนนึงชื่อนายธนสิทธิ์อยู่เหมาะหรือว่านายตู่
ถูกยิงเข้าที่ศีรษะและลำตัวจำนวนหกนัดด้วยกัน
ผู้ตายและผู้ก่อเหตุเป็นเพื่อนกันหมดเลยนะคะ
ผู้ก่อเหตุหรือว่าในเหลิมเนี่ย
เขาประกอบอาชีพเป็นเจ้าของธุรกิจนากุ้ง

แล้วก็อย่างที่บอกเป็นเพื่อนกับผู้ตายทั้งสองคน
เขาใช้อาวุธปืนเก้ามอมอในการก่อเหตุนะคะ

ส่วนอีกคนนึงที่เมื่อสักครู่นี้เห็นเดินแว๊บ
เข้าไปในมุมจอก็เป็นหนึ่งในกลุ่มเหมือนกันนะคะ
ชื่อว่านายเหลือหรือว่านายถนอมศักดิ์เพชรประดับค่ะ
คนนี้คือคนที่ขับรถพาผู้ตายมาที่ร้าน
และขับรถพาผู้ตายหนีออกไปหลังก่อเหตุด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็ลงพื้นที่
ปลอกกระสุนปืนเก้ามมที่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุได้ยี่สิบเอ็ดปลอก
แล้วก็มีเศษหัวกระสุนปืนบางส่วนตกกระจายพื้นอยู่นะคะ
ก็มีการเก็บบันทึกภาพเอาไว้เป็นหลักฐานประกอบสำนวนหมดแล้ว
สอบส่วนเบื้องต้นเนี่ยรู้มาว่าตอนแรก
นายเหลิมกับนายเหลือเนี่ยมานั่งทานอาหารที่ร้านนี้ก่อน

หลังจากนั้นนายไผ่กับนายตู่ผู้ตายแล้วก็เพื่อนอีกสี่ห้าคน
เดินทางมานั่งทานอาหารด้วยกันที่โต๊ะเดียวกันนี่แหละ

มีการยกปัญหาเก่าที่เคยทะเลาะกันที่เคยคุยกัน

ตอนแรกก็เหมือนจะเคลียร์กันได้ดีแต่ก็ไม่รู้อีท่าไหน
จะด้วยเหล้าจะด้วยความบาดหมางหรืออะไรก็ตามนะคะครับ
นายเหลือไม่พอใจลุกเดินขึ้นรถกระบะของนายนายเหลิมไม่พอใจนะคะ
เดินขึ้นรถกระบะของนายเหลือแล้วก็ออกจากร้านไป
ตอนแรกเพื่อนก็เข้าใจว่าเออมันคงรำคาญมันคงหงุดหงิด
ที่เอาเรื่องเก่าเรื่องทะเลาะที่เคยคุยกันมาพูดขึ้นในวงเล่าอีก

แล้วกลายเป็นว่าเขาย้อนกลับมาแล้วก็เอาปืนมาเจาะยิงเพื่อนทั้งสองคนเสียชีวิต
คือต้องบอกว่าโหดเยี่ยมมากจริงเพราะว่าผู้ตายที่บอกว่าเป็นเพื่อนกันนะคะ
คนนึงเนี่ยโดนยิงคือเป็นการเจาะยิงเข้าที่หัวกับตัว
คนหนึ่งโดนหกนัดอีกคนนึงโดนสิบนัด
นี่นะฮะคือผู้ตายทั้งสองศพนะครับ
นี่ค่ะอันนี้คือนายไผ่ เนี่ยโดนยิงเข้าไปรัวแบบนั้นเลย ครับ
ส่วนอีกคนนึงคือในตู่นะคะก็โดนไม่ต่างกันนะคะ
เข้าทั้งหัวเข้าทั้งตัวจริงจริงแล้วถ้าดูตำแหน่งการนั่งเนี่ย
เขานั่งอยู่คนนึงนั่งฝั่งซ้ายอีกคนนึงนั่งฝั่งขวาของนายเหลิม
ครับ อืม ก็ถือว่าโหดเยี่ยมแหละครับ
เหตุการณ์นี้ถ้า จะดูเรื่องของคืนเนี่ยคือคืนวันที่ยี่สิบสี่ธันวาคม
แต่มันต่อเนื่องเข้าสู่เช้า ยี่สิบห้า ธันวาคม

ก็คือเมื่อสองคืนก่อนนะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้ครับ นายบุญภาแสงใส อายุหกสิบหกปี
เป็นพ่อของในไผ่หนึ่งในผู้ตายนะครับ
แล้วก็ภรรยาทั้งสองของผู้ตายด้วยนะครับ
ก็คือในไผ่กับในตู่นะฮะ
วันนี้ก็ไปติดต่อขอรับศพนะฮะ
จากทางนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจก็มาที่กรุงเทพ
หลังจากถูกส่งมาชนะสูตรที่นี่นะครับท่านผู้ชมครับ
เพื่อจะนำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดที่ประจวบคิริขันธ์นะครับ
เราได้คุยกับพ่อของในไผ่นะครับ
ในไผ่หรือว่านายผู้ชงแสงใสนะครับ
พ่อเนี่ยบอกว่าเพิ่งมาทราบข่าวก็คือเช้าเมื่อวานนี้
ไม่รู้สาเหตุเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น
มือปืนก็คือในเหลิมเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าทะเลาะอะไรกับลูกชาย

เพราะว่าที่ผ่านมาลูกชายไม่เคยเล่าปัญหาอะไรให้ฟัง
ก่อนหน้านี้เราเคยมีแบบปากเสียงกันไหม
ผมก็ไม่รู้นะเพราะผมอยู่แกคุณแกอยู่ที่บ้าน
อืม สาเหตุอะไรก็ไม่รู้
เขาได้มาคุยมาบอกให้คุณพ่อฟังอะไรบ้าง

เขาทำงานเย็นเขา มาเช้าทำงานเย็นเขาก็กลับ
เขาเคยเล่าอะไรให้คุณพ่อฟังบ้างไหมไม่มี

ก็คือแบบคุยเรื่องต่าง

ส่วนภรรยาของในไผ่ภรรยาในไผ่นี้อายุสามสิบหกนะครับ
เป็นผู้หญิงที่ย้อมผมสีทองหน่อยนะฮะ
กับภรรยาของในตู่นะอีกคนหนึ่งอายุสามสิบนะครับ
ทั้งสองคนก็มารับศพสามีด้วยนะครับ
คือ ทั้งคู่เนี่ยบอกว่า ทั้งในไผ่กับในตู่เนี่ย
เขาก็เป็นคนรักเพื่อนนะเป็นคนใจกว้าง

ก็ไม่เคยบอกคนในครอบครัวไม่คิดมาก่อนเหมือนกันว่าสามีเนี่ย
ต้องเสียชีวิตด้วยเรื่องเล็กน้อยแบบนี้นะครับ
เรื่องที่ว่ามีปัญหากันอะไรกันเนี่ยแต่ปรากฏว่าโอ้โห

ตอนนี้ครอบครัวยังกังวลอยู่ก็คือผู้ต้องหายังลอยนวล
นี่คือเพื่อนกลุ่มเดียวกันทั้งนั้นนะครับ
จะเรียกว่าเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดก็ได้
ความจริงแล้วเนี่ยที่เขามีปัญหากันจริงเนี่ย
มันเป็นเรื่องระหว่างในบอยนะครับ
บอยที่เคยมีปัญหานะฮะ

เขาก็พยายามจะมาเป็นเจรจาคนกลางคนเคลียร์อะไรกันพวกนี้

เคลียร์ไปเคลียร์กันมาอ้าวคู่นี้กลายเป็นมายิงกันซะ

ในบอยนี่ก็ไม่ได้มาอยู่ที่ร้านอะไรด้วยนะครับ

ผู้เสียชีวิตทั้งสองเนี่ยเขาเป็นห่วงนะครับว่า

ก็เลยอยากให้ตำรวจเนี่ยจับให้ได้เร็ว

ชีวิตไม่ควรที่จะต้องมาจบแบบนี้ค่ะ
ค่ะแล้วของหนูก็ลูกอีกสองคนที่ยังเล็ก

โดยที่เขาไม่รู้เรื่องอะไรแล้วก็ไม่รู้จักกันเลยค่ะ
ศพของทั้งคู่จะถูกนำไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดกุยบุรีนะครับ
เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา สิบหกนาฬิกามีพิธีรดน้ำศพไปแล้วนะครับ
ลงพื้นที่ไปด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ

เมื่อวานก็ไปมาทีนึงแล้วนะครับไม่เจอใครนะครับ
วันนี้ติเลยลองไปอีกทีนึงนะครับ คือในเหลิมเนี่ย เขาก็มีอาชีพเป็นเจ้าของธุรกิจนากุ้งด้วยนะฮะ
นายธนกฤษแสงเขียวหรือว่าในเหลิม เสียงสุนัขเห่าก็ดังเลยที่บ้านนะครับ
เมื่อวานนี้พนักงานสอบสวนก็เพิ่งมาสอบปากคำผู้ที่อยู่ในบ้านไปนะครับ
วันนี้ก็ไม่มีใครอยู่นะฮะประตูก็ปิดแน่นหนามีสุนัขอยู่สองตัวอยู่แถวแถวฟาร์มกุ้งก็เห่าตลอดเวลา
ผู้สื่อข่าวของเรา ไปบ้านในเหลือไม่เจอใครก็เลยไปบ้านในเหลือต่อ
ในเหลือที่ขับรถช่วยในเหลิมพาหนีกันไปอะนะฮะ ก็ไปถามญาติในเหลือนะ
คือญาติในเหลือบอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในเหลือเนี่ยไปไหนเพราะปกติก็ไม่ค่อยคุยอะไรกันอยู่แล้วที่บ้าน
ที่ผ่านมาในเหลือเนี่ยทำงานรับจ้างเลี้ยงกุ้ง ก็เป็นคนดีนะ ก็เห็นว่าคอยช่วยเหลือผู้อื่น
อันนี้ญาติเขาบอก เท่าที่เขารู้จักนะฮะ เท่าที่เขารู้จักและเท่าที่เขาเห็นน่ะนะคะ
ส่วนเหตุการณ์ที่ว่าไปยิงกันตายในเหลือขับรถพาในเหลิมหลบหนีเนี่ย ญาติทางฝั่งในเหลือบอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมาจากเรื่องอะไร
เรื่องที่ในเหลือ เอาปืนไปตบหน้ารุ่นน้องของในไผ่ แล้วก็ไปเคลียร์กันในวงเล่าจนมีปากเสียงรุนแรงแล้วก็มายิงกันตาย
เรื่องนี้ที่บ้านก็ไม่เคยรู้เพราะในเหลือไม่เคยเล่าอะไรให้ฟัง
ไม่ค่อยได้อยู่ไม่ค่อยได้เจอใครด้วย เช้าก็ออกกลับกินข้าว ว่าแกอยู่หนา อืมแต่คือเขาเขาอยู่เขาอยู่ในนี้เขาเคยมีปัญหาอะไรกับใครหรือว่าไปตีปัญหาคนข้างนอก ในบ้านนี้ไม่มี อืมมีอะไร เขาช่วยเหลือตลอดแหละ
เขาเคยมาเล่าไหมว่าเมื่อต้น
เจ้าของคดีคือสพกุยบุรี
คือนายธนกฤษแสงเขียวหรือว่าในเหลิมมือยิง
นะครับเหลิมดอนไอหนูนะมีฉายาด้วยนะครับอายุสามสิบเจ็ดปีนะครับ
อีกคนนึงเนี่ยคือนายถนอมศักดิ์ นามสกุลเพชรประดับหรือว่าในเหลือ
อายุสี่สิบสี่ปีคนขับรถพาหลบหนี
ทั้งสองถูกแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
กำลังไล่จับกลุ่มตัวอยู่นะครับยังหลบหนีอยู่
แต่ว่าในเหลิมเนี่ยก็มีประวัตินะฮะ
คือจากการตรวจสอบประวัติพบว่านอกจากเป็นนักธุรกิจ
นากุ้งผู้กว้างขวางในพื้นที่แล้ว
เคยก่อเหตุใช้ปืนยิงผู้จัดการวงดนตรีกับแดนเซอร์เสียชีวิต
แถวบ้านดอนมะขามอำเภอกุยบุรีมาแล้วเมื่อปีห้าห้า
แต่คดีตรงนี้เนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรยังไง
เอาเป็นว่าในเหลิมเองเนี่ยเขาก็ยังออกมาใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกตรงนี้

เพราะว่าก็ยังไม่เจอทั้งตัวในเหลิมแล้วก็ในเหลือนะคะครับเราไป
คุยกับนายรัตนกรถ้ำแก้วเจ้าของสวนอาหารบ้านเย็นที่เกิดเหตุเลยอะค่ะ อ่า
เราก็ส่งคุณกิติศักดิ์ไปคุยนะคะเขาก็บอกว่า ก็วันนั้นเนี่ยเห็นในเหลิมมานั่งกินอาหารที่ร้าน
แล้วก็ขับรถออกมายังเปิดกระจกทักทายกันอยู่เลยในเหลิมพูดกับเขาบอกว่า
กลับก่อนแล้วไม่ค่อยสบายใจมีแต่เด็กวัยรุ่นเขาก็ยังงงงอยู่เหมือนกันว่า
ในเหลิมหมายถึงอะไรยังไงเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันนะคะ
วันนั้น จนเวลาผ่านไปเห็นในเหลิมย้อนกลับเข้ามาที่ร้านอีกครั้ง
แต่คราวนี้มาในลักษณะรีบเร่งเดินผ่านเขาเข้าไปในร้าน
ตอนนั้นเขาเห็นแล้วว่าในเหลิมเนี่ยถือปืนมาด้วยเขาก็เลยรีบเดินตามเข้าไปเลย
เพื่อที่จะเข้าไปห้ามกลัวว่าจะมีเหตุรุนแรง แต่ก็ไปไม่ทันนะคะ
เพราะในเหลิมเดินไปถึงปุ๊บ ยกปืนขึ้นมายิงในไผ่กับในตู่
จนหมดแม็กซ์ยี่สิบสามนัดเลย เขาก็ถามในเหลิมนะว่า
พี่ทำแบบนี้ทำไมทำไมถึงต้องมาทำแบบนี้กันด้วย
เหลิมตอบแค่ว่าก็อีกฝ่ายหาเรื่องเขาก่อนแล้วก็เดินออกไปจากร้านเลย
ก็เดินผ่านหน้าผมไปแต่แป๊บหนึ่งที่ผมเห็นมันก็มีแค่ปืนที่อยู่ด้านข้าง
เริ่มชัดเจนแล้วว่าน่าจะมีเรื่องราว
ก็เลยลุกตามไปก็เรียกเรืออย่านะอย่าทำอะไรนะประมาณนี้
แต่พอมันหลุดจากตรงนี้ไปแล้วเนี่ย
คือพอผมจะลุกไปเนี่ยคือเขาก็ไปไกลแล้วถูกไหมฮะ

ผมก็ไปได้แค่ตรงแค่ประมาณสักต้นไม้ต้นนั้นเอง

ก็เห็นเขายื่นมือที่มีอาวุธปืน

จะได้ยินเสียงคนเรียกตอนที่เห็นนายเหลิมเดินเข้าร้านว่า
ลิมพี่เหลิมแล้วสักพักหนึ่งพอเห็นปืน
บอกพี่เหลิมทำอะไรอะแล้วก็ลุกตามไป
คนนั้นแหละค่ะคือนายรัตนกรเจ้าของร้าน

มันจะต้องมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นแน่

ใช่ค่ะเนี่ยเห็นไหมเขาลุกแล้วก็เดินตามไปเลยอะ
ซึ่งนายรัตนกรยังบอกด้วยนะคะว่า
ก็เคยได้ยินมาเหมือนกันนะว่าในเหลิมเนี่ยไปยิงคนตายมา
แต่เขาก็บอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจริงเท็จแค่ไหน
เพราะก็เห็นนายเหลิมก็ใช้ชีวิตตามปกตินะ

ก็ใช้ชีวิตแล้วก็มานั่งกินข้าวที่ร้านเขาออกจะบ่อย
นี่ยังดียิงแค่สองคนนะฮะ ค่ะ
ท่านผู้ชมครับ เราก็ไปตามแกะรอยเพิ่มเติมนะครับ
ในหมู่เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดเนี่ยนะ
เดี๋ยวขอดูแผนผังเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดหน่อย
ท่านผู้ชมจะได้เข้าใจกันเพิ่มเติมด้วยนะครับ
ที่เราทำเป็นกราฟิกไว้เมื่อสักครู่นี้นะฮะ

จะเห็นว่าในกลุ่มเพื่อนกลุ่มกลุ่มเนี้ยนะฮะ
คือเอาจริงแล้วเนี่ยคนที่มีปัญหากันเนี่ย
คือในไผ่กับในบอย นะแต่เหมือนกับว่าในเหลิมกับในเหลือ ค่ะ
เขาก็เข้ามาพูดมาคุยมาเคลียร์อะไรระหว่างในไผ่ในตู่กับในบอยอะไรยังไงด้วย
เราไปเจอเพื่อนในกลุ่ม
กลุ่มเนี้ยคนหนึ่งชื่อว่าในบาสนะฮะ
เป็นเพื่อนรุ่นน้องของในไผ่ที่ถูกยิงเสียชีวิตนะครับ
บาสนี่ก็บอกว่าผมผมเนี่ยก็หวุดหวิดหวุดหวิดในคืนนั้นอยู่
ใช่คือจริงต้องบอกว่าเรื่องที่เขายกขึ้นมาคุยกันจนมันทะเลาะกันเนี่ย

คือตอนในไผ่กับในบอยเรื่องหนึ่งที่ในเหลิมไปช่วยไกล่เกลี่ย
กับอีกประเด็นนึงคือปัญหาระหว่างในเหลือกับในบาสคนนี้แหละ
เนี่ยเดี๋ยวต้องฟังนะฮะฟังที่บาสเขาเล่าให้ติฟังนะครับ
คือบาทบอกว่าอย่างนี้บาทบอกว่าเรื่องที่ถึงขั้นยิงกันตายเนี่ย
เอาจุดเริ่มต้นก่อนนะมันน่าจะเกิดจากเรื่องของบอยกับไผ่ก่อน
บอยกับไผ่อะมีเรื่องกันตั้งแต่ปีที่แล้ว นะปีหกสองนะครับ ค่ะ
แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องที่เขาเนี่ยถูกในเหลือ
เหลือนี่ก็เหมือนกับคนที่ทำงานในฟาร์มกุ้งให้กับในเหลิมอะนะ

เป็นลูกน้องลูกน้องคนสนิทอะไรก็ว่าได้
บาสเนี่ยเคยถูกในเหลือเอาปืนตบหน้าเมื่อต้นเดือนธันวาคม

ปีหกสองอ่าปีนี้ เลยนี่ ต้นเดือนที่ผ่านมานี่เลย ปี นี้ค่ะ
สดร้อนนะฮะถูกเหลือเนี่ยเอาปืนตบหน้า
ทีนี้ถามว่าเกิดอะไรขึ้นนะเรื่องบอยกับไผ่อะไรก็ว่ากันไป
เหลิมกับเหลือกับไผ่อะไรก็จะคุยอะไรกันไม่รู้
แต่บาทบอกว่าผมกับเหลือเนี่ยมีปัญหาคือผมเนี่ยถูกในเหลือเอาปืนตบหน้าต้นเดือนธันวาคม
คือวันนั้นเนี่ยผมไปเที่ยวกับหลานสาวของนายเฉลิม
หรือว่าในเหลิมอะนะความจริงเขาชื่อนายธนกฤษแสงเขียวอะนะ
แต่ชื่อเล่นเขาชื่อเหลิมหรือเฉลิมเนี่ยแหละเอาเป็นว่าชื่อในเหลิมก็แล้วกัน
แล้วทีเนี้ยพอผมไปเจอในเหลิมกับในเหลือเนี่ย ผมไปเที่ยวกับหลานสาวในเหลิมเนี่ย
ผมก็เลยเข้าไปสวัสดีในเหลิมก็ถามผมว่าอ้าวเป็นแฟนกับหลานสาวเขาเหรอ

ผมก็บอกว่าไม่ใช่เป็นเพื่อนกัน แล้วผมก็นั่งกินอะไรกันต่อ
จนกระทั่งเพื่อนที่มาด้วยกันเนี่ยบอกว่าโอ้โหนี่หลานสาวของในเหลิมเขาเมาแล้วนะ
ก็เลยช่วยกันพาประคองจะพาขึ้นรถไปส่งบ้าน
เหลิมเห็นอย่างนี้ก็เลยเข้ามาแล้วก็บอกว่าไม่เป็นไร

เพราะกลัวว่าพวกของบาสเนี่ยจะไปทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายกับหลานสาว
แต่บาสก็ยืนยันว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปส่งได้

ทีนี้มันก็เลยเกิดการชุลมุนกันขึ้น
จังหวะเนี้ยในเหลือลูกน้องในเหลิมเนี่ย
ก็เอาปืนมาตบหน้าผม จนผมนี่สลบไปเลย ค่ะ เออ
หลังจากเหตุการณ์นี้ในบาสบอกว่าไปแจ้งความกับตำรวจนะครับ
เพื่อดำเนินคดีกับในเหลือนะครับ
จนกระทั่งคืนวันเกิดเหตุนะก็คือยี่สิบสี่ธันวาคม
บาสกับพี่ชายตัดสินใจ ไปคุยกับในเหลิมกับในเหลือ

นัดกันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งนะฮะตั้งใจว่าเคลียร์ดีกว่า
เหลิมเนี่ย วันนั้นที่นัดกันเนี่ย ก็มานะฮะมาหานะครับ
เหลิมก็มาแล้วก็มานั่งคุยกับในไผ่กับในตู่ มานั่งคุยกับเขา
นั่งคุยกับบาทคือจังหวะที่เหลิมกับเหลือออกจากร้าน
หลังจากที่เหมือนกับชุนละมุนกับไผ่กับตู่แล้วเนี่ย

คือบาสเนี่ยนัดคุยกับในเหลิมกับในเหลือที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
แต่ในเหลิมกับในเหลือเนี่ยเขานั่งอยู่กับในไผ่กับในตู่ที่ร้าน
ร้านที่เกิดเหตุ สวนเย็น บ้าน บ้านสวนเย็นนะฮะ
ซึ่งจังหวะนั้นเนี่ยในเหลิมก็มาหาบาส
ที่ร้านอาหารที่นัด แล้วบาสบอกว่าก็เคลียร์กันแล้วนะ

ที่ใช้ปืนตบหน้าหลังจากนั้น
พอเคลียร์เสร็จในเหลิมกับในเหลือออกจากร้านที่เคลียร์กับเขาเนี่ย
ค่ะกลับไปที่ร้านที่ตู่กับไผ่นั่งอยู่
อืม ร้านเกิดเหตุบ้านสวนเย็น ก็คือ บ้านสวนเย็น
แล้วไปถึงก็ใช้ปืนยิงในไผ่กับในตู่เสียชีวิต
เดี๋ยวฟังบาสนะฮะ
ใช่ใช่เขาขอโทษเรา

คิดว่าเป็นเรื่องของเราหรือว่าเรื่อง คือ
แล้วผมไม่รู้ด้วยเขานั่งคุยเคลียร์กันนั่งคุยกันที่ร้านบ้านเย็น
ผมไม่อยู่ที่นั้นผมอยู่อีกที่นึง

เขารู้จักกันทั้งนั้น เขาก็เป็นเพื่อนกัน
คือบาสเนี่ยเล่าให้ฟังแบบนี้ นะ มันก็มีคำถามเลยว่าเอ้า ค่ะ
แล้วในเหลิมกับในเหลือย้อนกลับไปที่ร้านเดิมแล้วไปยิงไผ่กับตู่ทำไม
ก็นั่นน่ะสิ นะฮะทั้งทั้งที่ไผ่กับตู่เนี่ยเขาเป็นกรณีกับในบอยที่ในเหลิมเคยไปเคลียร์อะไรพวกเนี้ย
คือในเหลิมมาเป็นตัวกลางเคลียร์ให้ระหว่างบอยกับไผ่ซึ่งมันเกิดขึ้นตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแล้วมันก็จบไปแล้ว
ติได้คุยกับเล็กฮะอันนี้เป็นเพื่อนในกลุ่มอีกคนนึง นะเล็กเนี่ยเขาบอกว่าอยู่ในที่เกิดเหตุด้วยนะครับ อีกคนนึง
บอกกับทีมข่าวของเรานะครับบอกว่าคืนนั้นเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะนอกจากในเหลิมกับในไผ่จะมาเคลียร์กันเรื่องของในบอยที่เคยมีปัญหาก่อนหน้านี้แล้ว
ก็ยังเคลียร์กันเรื่องในบาสกับในเหลือด้วย เพราะเขาเป็นเพื่อนกันหมดเพื่อนรุ่นพี่เพื่อนรุ่นน้องเพื่อนในกลุ่ม ค่ะ
ในเหลิมเนี่ยบอกว่าอ้าวเรื่องของบอยโอเคอ่าก็ว่ากัน ไปแต่เรื่องของบาสเนี่ย บาสมันนัดมันนัดอยู่อีกร้านหนึ่ง จบไปแล้ว อ่า
ถ้างั้นไผ่โทรไปเรียกบาสมาที่เนี่ยที่บ้านสวนเย็นที่บ้านเย็นร้านอาหารบ้านเย็นร้านอาหารเนี่ยนะแต่ไผ่บอกว่าไม่เอาพี่ไม่อยากยุ่งพี่เรียกกันเองดีกว่าพี่เคลียร์กันเองดีกว่า
ตรงนี้ คาดว่าในเหลิมเนี่ยที่เขาเป็นเพื่อนรุ่นพี่เนี่ยเขาอาจจะไม่พอใจว่าเอาก็ใช้ให้ให้ไปเรียกมา ไม่เรียกไม่ไม่ยอมเรียกบาสมาให้
เหลิมกับในเหลือก็เลยไปเคลียร์กับในบาสที่ร้านที่ว่าในบาสนัดเอาไว้เองพอเคลียร์กับในบาสโอเคเรียบลงเรียบร้อยที่บาสเล่าใช่ไหมบาสบอกในเหลือเขาก็ขอท่งขอโทษผมแล้วที่ใช้ปืนตบหน้าอะไรผมเหลิมกับเหลือก็เลยย้อนกลับมาเอาเรื่องไผ่กับตู่แล้วก็เลยมายิงไผ่กับตู่จนเสียชีวิต
เลยเขาถามว่าไอ้บ้านวันนั้นมึงไปเคลียร์กับ นู่นหมาว่าไงกัน บ้านก็บอกเขาก็ไปเคลียร์กันมายังไม่ได้ตกลงว่าเรียกไปเท่าไหร่กันไม่รู้เรียกเป็นแสนนะจะจ่ายเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้เขา

ภัยนี่ก็พูดแค่นี้แหละพูดภัยก็พูดบอกว่าไปเคลียร์กันเอง
ไม่เป็นไรก็ไปเคลียร์กันเอาไม่ยุ่งอะไรพวกนี้ไม่ยุ่ง
คิดว่าอันนี้มันเป็นชนวนเหตุไหมที่ทำให้เขาแบบ ชนวนเหตุ
ไหมผมก็ไม่รู้ตอนนั้นก็ยังไม่นั่นนะพอมาเพราะว่ามึงเป็นเพื่อนกู
อะไรพันนี้กันนะเพื่อนเราเป็นเพื่อนกันนี่แหละนี่มันพอนี่มันมาพูด
เนี่ยสามสี่รอบวนวนวนเนี้ยมาจุดนี้มาถึงเลยขึ้นนะครับ
ผมก็ไม่ว่าลูกเขาขึ้นด้วยสาเหตุใด แม่แต่ก็นะ เหตุการณ์นี่ก็ วงเดียวกันทั้งนั้นนะครับ
เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันหมดเลยค่ะ ท่านผู้ชมครับวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราครับ
ได้ไปที่ร้านอาหารที่บาสบอกว่าในเหลิมกับในเหลือเนี่ยมานั่งคุยด้วย
มานั่งเคลียร์ด้วยนะฮะ ตรงจุดเนี้ยนะครับ คือเพื่อจะถามคนในร้านว่า
วันนั้นล่ะมันเป็นอย่างนั้นใช่ไหมคือคือในบาสเนี่ย
เขามานั่งเคลียร์กับในเหลิมกับในเหลืออะไรใช่ไหมนะครับ คือคนที่ร้านบอกว่า
วันนั้น ก็ไม่เห็นว่าเขาจะ อันนี้ไปร้านที่ในไผ่บอกใน ในบาสบอกว่าถูกรุ่นน้องของในไผ่เอาปืนตบหน้าใช่ไหม
หรือว่าถูกในเหลือพื้นตบหน้าอะไรพวกนั้นแหละนะครับ
คือที่ร้านเนี่ยบอกว่าก็ไม่เห็นว่าในเหลิมจะมีปากเสียงอะไรกับในบาสในวันนั้นนะ แต่ที่ผ่านมาเนี่ย
เอาเป็นว่าในเหลิมเองเนี่ยผู้ต้องหาที่ยิงเขาตายตอนนี้นะครับ
ก็จะมาเคลียร์เรื่องบาดหมางกับใครหลายคนหลายที่หลายกลุ่ม
อยู่ที่ร้านแห่งนี้อยู่บ่อย อ่าเขา จะมาตรงนี้บ่อย ค่ะ ก็ คือเป็นร้านนัดเคลียร์ว่างั้นเถอะ
น่าจะประมาณอย่างนั้น ส่วนศพของในตู่นะครับ
วันนี้ถูกลำเลียงมาถึงวัดกุยเหนือเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานะครับ
ครอบครัวก็ทำพิธีรดน้ำศพนะครับ นี่ก็มีบรรดาเพื่อนเพื่อนครอบครัวนะฮะ
ที่มารดน้ำศพกัน จะชาปนกิจศพวันพฤหัสบดีที่จะถึงนี้นะครับ
ศพของไผ่เนี่ยร่างถูกส่งไปถึงที่กุยบุรี
พร้อมพร้อมกันเหมือนกันนะครับญาตินำไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดกุยบุรีนะฮะ
คนละวัดกันนะครับทุกผู้ชมครับ ก็มีพิธีรดน้ำศพไปเมื่อช่วงเย็นเหมือนกันนะครับ
คือทางครอบครัวบอกว่าจะยังไม่ชาปนกิจศพนะฮะสำหรับไผ่นะฮะ
จนกว่าตำรวจจะจับกลุ่มตัวคนร้ายได้ อ่าก็เหลือตามตัวคนร้ายนะครับ
สำหรับคดีนี้นะฮะ ใช่ค่ะก็หลายคนน่าจะเห็นหน้าแล้วนะทั้งในเหลือไม่เหลือ
ถ้าใครเห็นแจ้งเบาะแสมาที่ตำรวจได้นะคะ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยยังหลบหนีอยู่ยังตามหาตัวไม่เจอเลยนะคะ